กันที่ข่าวสลดกันเลยนะคะเกิดเหตุสลดขึ้นกับคนในวงการเพลงค่ะ
สำหรับคุณหนุ่มทัชพงศ์นะคะนักร้องนำวงฟิล
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมคือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่
กระบะเนี่ยขับมาอย่างเร็วสวนเลนมาชนเข้าอย่างจังนะคะ
เป็นเหตุให้คุณหนุ่มซึ่งเป็นคนขับบิ๊กไบท์และเพื่อนที่ซ้อนมาด้วยเสียชีวิต
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาประมาณเก้าโมงเช้า
บริเวณถนนสายน่านทุ่งช้างหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคา
อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ ภาพจากกล้องหน้ารถของคู่กรณีค่ะ
ได้บันทึกภาพระหว่างที่คนขับกระบะรายนี้พยายามจะแซงรถเก๋งคันข้างหน้า
ด้วยการแซงขวาซึ่งจากภาพเนี่ยเห็นชัดเลยนะว่าเป็นการสวนเล
เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นภาพนี้พร้อมพร้อมกันค่ะคือเขาพยายามแซงขวาเนี่ยค่ะ
ชนเข้าอย่างจังเลยนะคะคุณผู้ชมทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต
เฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณหนุ่มนะคะมีแฟนเพลงและคนสนิท
เข้าไปโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเพียงไม่กี่ชั่วโมง
คุณหนุ่มได้โพสต์ภาพขณะแวะไหว้พระที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง
ซึ่งนี่ก็คือโพสต์สุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะ
ขณะที่ย้อนกลับไปสองวันก่อนเกิดอุบัติเหตุ
เจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพร่วมทริปแก๊งนักขับบิ๊กไบท์
คุณแม่ของคุณหนุ่มเองเนี่ยเข้ามาโพสต์ข้อความ
บอกให้ลูกชายดูแลตัวเองให้ดีขับรถให้ระมัดระวัง
แต่ในที่สุดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับครอบครัวบัวพานะคะ
คือต้องบอกว่าหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า
เป็นการแบบบอกลางเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ
แฟนสาวของคุณหนุ่มเองก็ได้โพสต์ข้อความสุดเศร้าบอกว่า
วันที่แล้วสองวันแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงเขา
วันแล้วกับข่าวร้ายที่สุดในชีวิต
วันแล้วที่ไม่ได้หลับเลยสักนาที
รักสงสารคิดถึงสุดหัวใจ
เป็นข้อความที่เศร้าแล้วก็บีบหัวใจมากคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีคนใกล้ชิดเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก
แล้วก็บอกให้เธอเข้มแข็งสู้ต่อไปนะคะคุณผู้ชม

จะจัดขึ้นคืนนี้เป็นคืนที่สองที่วัดสุคันธาวาสจังหวัดสมุทรปราการ
และจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพุธนี้นะคะ
อีกหนึ่งความสูญเสียค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นกับครอบครัวของปีเตอร์คอปเดเรนดอล
โรคมะเร็งกระเพาะอาหารฆ่าชีวิตน้องชายคุณไมเคิลคอปเดเรนดอล
ในเวลาไม่ถึงสองเดือนนะคะ
ที่ตรวจพบและทำการรักษา
บันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของปีเตอร์
ซึ่งก็ได้เผยว่าครอบครัวเสียใจอย่างมาก
โดยคาดว่าวันพรุ่งนี้จะจัดพิธีสวดอภิษฐรรมศพ

คือจากการโพสต์ของคุณปีเตอร์คอป
จะเห็นว่าคุณไมเคิลเนี่ยได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย
พอตรวจเจอในระยะสุดท้ายเนี่ย
ก็เลยทำให้การดูแลรักษาอาจจะไม่ทัน
ก็ได้จากไปภายในระยะเวลาสองเดือนเท่านั้น

กับครอบครัวของคุณปีเตอร์คอปเดเรนดอลด้วยนะคะ อืมนะคะ
ก็คุณไมเคิลนี่ลูกยังเล็กนะหนึ่งปีเจ็ดเดือนเอง
แล้วก็ภรรยาคุณเรมี่ที่เป็นแอร์ฮอสเตจนะคะ
ก็โพสต์แสดงความเสียใจเหมือนกันเนาะนะคะ